หมุดผิดระวังจิตตก
ยิ่งไปปักหมุดให้พี่โชเฟอร์แท็กซี่เขาผิดแล้ว

พี่โชเฟอร์เขาโมโหขนาดไหน
ด่าผู้โดยสารหญิงบอกอุ้ยไฟ

อย่าอย่ามาทางนี้นะคะรบกวนไปทางนู้น
คุณผู้ชมฮะบางคำต้องเซ็นเซอร์เอาไว้ฮะ
ให้ไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ผู้โดยสารผู้หญิงที่นั่งอยู่ด้านหลังเนี่ย
แอบถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ
เดี๋ยวนี่ถามจริงแค่ปากหมุดผิดหรอก
นี่ฮะแค่ช่วงหนึ่งนะคุณนะ
นี่แค่ช่วงหนึ่งของการแอบถ่ายไว้
จริงมันจะมีร้อนแรงอีกหลายตลบ
ถ้าเกิดว่าเอามาเนี่ยคือทีมงานเราก็ดูดเสียงเหนื่อย

บางทีฟังความแทบไม่ออกเลยนะฮะ
นี่คลิปวิดีโอที่ผู้โดยสารผู้หญิงอัดเอาไว้ขณะ
นั่งโดยสารรถแท็กซี่แล้วโดนโชเฟอร์ด่าแบบสาดเสียเทเสีย
เพราะเธอปากหมุดมันจะเรียกว่าผิดไหมคุณ
คือเขาบอกว่าคนที่ไปหมู่บ้านนี้ก็ปักแบบนี้กันทั้งนั้นแหละ

มันดันไปโผล่หลังหมู่บ้านซึ่งเป็นกำแพง

เธอก็ยืนยันเธอไม่ได้ปักหมุดผิด

ก็ไม่เป็นไรนี่ก็กลับรถแล้วก็พาไปส่งจุดหมายปลายทาง

แต่ทำไมต้องด่าสาดเสียเทเสียบนรถแบบนี้
หลายคนฟังคลิปนี้บอกโอ้โหน้องผู้หญิงที่เป็นอะไรนะผู้โดยสารเนี่ย
ก็ทำไมใจกล้ายังไปนั่งอยู่กับเขาอีก

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นวันที่ สิบหก กันยายนที่ผ่านมานะครับ

คลิปเหล่านี้มันเป็นหลักฐานที่ชัดเจน
ล่าสุดนะฮะนางสาวนัชนันอายุสามสิบหกปี
พร้อมด้วยนางสาวรัติการอายุ ยี่สิบห้า ปี
นำคลิปหลักฐานตรงนี้เข้าแจ้งความที่สอนอห้วยขวางนะครับ
น้องรัติกาเล่าให้ฟังบอกว่าพี่สาวของเธอ
ก็คือคุณนัชนันได้เรียกรถแท็กซี่
จากย่านบางกศนนทบุรี
ให้มารับเธอหมายถึงรับตัวน้องเนี่ยนะ
นางสาวรัติการที่คอนโดย่านซอยรัชดาพิเศษสิบแปด
เพื่อไปแคสต์งานที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง
แล้วก็มีการปักหมุดพิกัดคอนโดไปให้
คนขับแท็กซี่ขับมาจนกระทั่งมาถึง

ซึ่งจริงมันก็คือด้านหลังของคอนโดนี่แหละฮะ
ยังไงดีก็โทรหาพี่
โทรบอกพี่สาวนะปักหมุดใหม่ได้ไหม
ปักหมุดอีกทีได้ไหมเธอก็อุตส่าห์ลงจากรถไปเดินโทรหาพี่สาว
ไปเดินสำรวจตรงนี้มันเป็นกำแพงจริง

แล้วก็ให้พี่โชเฟอร์แท็กซี่ขับออกไป
เพื่อไปอ้อมเข้าคอนโดให้ได้
แต่ปรากฏโอ้โหโชเฟอร์แท็กซี่โมโหด่าโวยวาย
สารพัดสัตว์มาหมดเลย
แล้วก็ยังด่าอีโง่อะไรอย่างนี้

ซึ่งเรื่องนี้นะฮะถึงทนายเหมือนกัน
ทนายอาสาระบุว่าจากคลิป

พูดจาไม่สุภาพดูหมินเสียดสีผู้โดยสาร
ทอดทิ้งผู้โดยสารระหว่างทาง
ดูหมินซึ่งหน้าและข่มขู่ให้เกิดความกลัว
มีโทษทั้งจำทั้งปรับนะครับ
ทีนี้ครับคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เราได้ข้อมูลมาจาก
ฝั่งคนขับแท็กซี่ฝั่งโชเฟอร์คนนี้

โชเฟอร์เปิดเผยบอกว่าจริงเนี่ยนะฮะ
คนในรถก็สนิทกัน
เดี๋ยวก่อนสนิทกันในที่ว่าสนิทกันแบบไหนคุณ
เดี๋ยวเล่าความสัมพันธ์ให้ฟังเพราะว่า
คนที่ดูคลิปบอกว่าโอ้โหทำไมกล้าด่ากันขนาดนี้

เออนี่โชเฟอร์เขาบอกแบบนี้นะครับ
เขาเป็นคนที่คบหาดูใจกันอยู่
กับพี่สาวของคนที่นั่งอยู่ในรถ
ก็คือนางสาวนัชนันนะฮะ
นี่คุณผู้ชมที่วงแดงแล้วมีแขน

นั่นแหละฮะพี่สาวของคนถ่ายคลิป
คือนางสาวนัชนันคบหากับโชเฟอร์แท็กซี่นี้อยู่

ก็คือนางสาวรัติการที่เป็นคนถ่ายคลิปเนี่ย

มันก็เลยมีความสัมพันธ์สนิทกัน
ไม่ใช่เป็นแค่โชเฟอร์กับผู้โดยสารทั่วไป

แต่ว่าตัวน้องคนที่อัดคลิปไม่รู้ถูกไหม

ใช่เหมือนเขาจะไม่รู้ไหมคุณน้ำแข็งเนอะ

เธอเองก็งงเหมือนกันว่าอ้าวแล้วตกลงยังไง

ที่จะด่าเธอได้มากมายขนาดนี้
สรุปเอาง่ายดีกว่าคือโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้
เขาคบหาดูใจกับพี่สาวของคนถ่ายคลิป
ใช่ แล้วเหมือนกับว่าเอาจริงพี่สาวก็ไม่กล้าบอกน้อง ใช่ไหมมันก็เลย

ความสัมพันธ์ มีแฟนเป็นคนขับแท็กซี่
คือพี่สาวอาจจะคิดแบบนั้นนะคุณผู้ชม
เออนะฮะเอาเป็นว่า
เมื่อวานเราก็โทรไปคุยกับผู้หญิงสองคนนี้

บอกว่าตกลงรู้แล้วใช่ไหมความสัมพันธ์อะไรเป็นยังไง
พี่สาวจริงก็คบหาดูใจกับโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้
แต่พี่สาวบอกจริงโชเฟอร์เขามาขออาศัยอยู่ที่บ้านพี่สาว
ถูกต้องไหมก็มาคบกันจริงแต่พอเกิดเหตุการณ์เนี่ยก็รู้สึกว่า
ผู้ชายคนที่เราคบกันอยู่เนี่ยโชเฟอร์แท็กซี่คนนี้
เอ๊ะทำไมมาด่าน้องเราขนาดนี้หลังจากนี้จะเลิกกันแล้ว
คุณเขาจะไม่เอาแล้วเลิกกันแล้วนะครับอันนั้นเป็นเรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวอะไรของเขาไป
แต่ถ้าในมุมของผู้โดยสารกับมุมของโชเฟอร์แท็กซี่
หรือมุมของกรมการขนส่งทางบกเขาไม่คิดแบบนี้ไง
เขาคิดว่าเป็นเรื่องราวของโชเฟอร์กับผู้โดยสาร
ซึ่งถ้าผู้โดยสารร้องเรียนหรือแจ้งความไว้แบบนี้
มันก็มีส่วนที่กรมการขนส่งทางบกจะต้องมีการตรวจสอบ
ถูกต้องไหมหรือถ้าเป็นคดีหมินประมาทอะไรแบบนี้

ใช่แต่คุณคนขับแท็กซี่พี่โชเฟอร์รายนี้เขาก็พยายามแย้งนะ
อย่าลืมนะผมมีความสัมพันธ์กับตัวพี่สาว
และที่สำคัญตอนที่ผมไปรับตัวน้องเขาเนี่ย
ตอนนั้นผมก็ไม่ได้ขับแท็กซี่แล้ว
แต่ว่าตัวแฟนอะดิฉันขออนุญาตแล้วกันนะ
ใช้คำว่าคนสนิทรู้ใจก็แล้วกัน
ตัวพี่สาวก็เป็นคนบอกเองช่วยหน่อยไปรับน้องให้หน่อย
แต่พอเหมือนกับว่าปักหมุดผิดขึ้นมาผมก็มีอารมณ์โมโหดิ
แล้วตัวน้องเขาเองก็ไม่รู้ว่ามีความสัมพันธ์กัน
เหมือนว่าถอดคราบโชเฟอร์แท็กซี่ออกแล้ว
ใช่ไหมเท่ากับเป็นความสัมพันธ์ในครอบครัว

คุณบุ๊คคุณน้ำแข็งคุณผู้ชมค่ะ
คนก็คงจะสงสัยว่าแล้วถ้าโชเฟอร์อ้างแบบนี้ว่า
ผมไม่ได้ขับรถแท็กซี่นะเวลานั้น
แล้วผมไปรับผมก็ไปรับให้ฟรี
ในฐานะความสัมพันธ์ที่สนิทชิดเชื้อกับตัวพี่สาว
แล้วถามว่าแล้วตรงนี้ผมผิดอะไร
เขาก็จะมองว่าเอ๊ะอย่างนี้ผมจะผิดไหม

แท็กซี่พูดแบบนั้นเนี่ยทางฝั่งทางฝั่งคนที่เป็นพี่สาวนะ
คือเขาบอกว่าเอาจริงวันนั้นไม่ได้ขึ้นรถฟรีไง

เออก็เลยแบบงงอยู่แต่ว่าที่แน่พี่สาวบอกว่าไม่เอาละ
คือถ้าเกิดเป็นแบบนี้ไม่ครบแล้วตัดสินใจเลิก
แล้วที่อยู่บนห้องเนี่ยเสื้อพงเสื้อผ้า
คือฝั่งพี่สาวขนเสื้อผ้าผู้ชายมาไว้ข้างล่างแล้วนะ

แต่ผู้ชายก็ยังไม่ยอมค่ะผู้ชายก็ยังอยู่ห้องข้างบนอีก
ผมพอแล้วดีกว่าข่าวนี้
แล้วดีกว่ากุมขมับแป๊บหนึ่ง
ผมมองเลยมุมผู้โดยสารกับแท็กซี่แล้วกัน ก็แล้วแต่

ว่าแบบนี้จะมีความผิดหรือไม่มีความผิดกันแน่นะคะ